คู่รักนัมเบอร์นัดรวมตัวกันไปที่บริเวณสวนหลังบ้านของคุณอำนาจโพนอกหรืออาจารย์ออสในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
เพื่อไปดูผลมะละกอหลังจากงวดที่ผ่านมาเคยให้โชคชาวบ้านถูกรางวัลกันไปหลายคน
เบื้องต้นเนี่ยพบเป็นมะละกอผลเดิมที่ให้โชคเมื่องวดที่แล้วถูกเด็ดออกไปจากต้นแล้วล่ะครับเฮ้ยเพราะมันสุกคาต้น
เจ้าของบ้านจึงนำไปกินก่อนหน้านี้ไม่กี่วันแต่ชาวบ้านก็ยังตาดีตาดี
เห็นว่าผลมะละกออีกสองผลที่อยู่บนต้นเนี่ย
ก็มีตัวเลขโผล่ขึ้นมาบนเปลือกจึงช่วยกันเพ่งดูกันให้ชัดๆก่อนชี้บอกว่าเห็นเป็นเลขสองหลัก
ขณะที่อาจารย์ออสเจ้าของบ้านก็จุดธูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อในงวดถัดไป
ไปกันต่อที่จังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านรวมตัวกันไปขอโชคกับต้นมะละกอแปลก
ที่ให้โชคมาแล้วถึงห้างวดติด ตามมาดูชาวบ้านหมู่ห้าตำบลกลางแดดอำเภอเมือง
จังหวัดนครสวรรค์ที่มาขอโชคกับต้นมะละกอที่ออกผลมาคล้ายกับช้างสามเสียน
ที่บริเวณหลังบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองโดยเป็นบ้านของคุณกนกจันทร์ป๋อเต็ม
คุณกนกจันทร์เผยว่าเธอเนี่ยได้โชคจากมะละกอต้นนี้มาแล้ว
งวดติด ซึ่งเลขที่ได้ก็มาจากเลขต่างภายในบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้านหรือทะเบียนรถและบางครั้งก็จะเห็นเลขบนลูกมะละกอเลยล่ะครับ
อย่างวันนี้มีชาวบ้านที่รู้ข่าวมาแก้บนหลังถูกลอตเตอรี่โดยนำไก่ย่างหนึ่งตัว
น้ำแดงหนึ่งขวดพร้อมทูบเสี่ยงทายมาจุดเพื่อขอโชคอีกครั้งสำหรับเลขทูบที่จุดได้
ผลก็ปรากฏมาสามตัวอย่างที่เราเห็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
พวกคุณอะ พวกคุณมีแต่อุปกรณ์ส่องกันทั้งหมดเลยอะเอามาเผื่อดิฉันบ้างสิไหนไหน
ฉันถ่ายเก็บไว้เต็มเลยตะกี้ ของผมนี่